ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปเริ่มติดตามบรรยากาศที่ท้องสนามหลวง

ที่เก้าครับเนื่องจากว่าสุดสัปดาห์นี้มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ติดตามบรรยากาศพร้อมกันกับคุณรพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
เจ้าหน้าที่ทำการจัดระเบียบการต่อคิวของประชาชนที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยประชาชนที่เดินทางมาใหม่นะคะ จะต้องเข้าไปอยู่ในเต็นท์กลางสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ ที่ทางกรุงเทพมหานครทำการติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ

ถึงขั้นตอนการต่อแถวที่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
คือเมื่อประชาชนเดินผ่านเครื่องสแกนโลหะและวัตถุระเบิด
บริเวณตรงข้ามวัดมหาธาตุแล้ว
ให้เดินเข้าไปยังเต็นต์ในสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
ที่กรทมดำเนินการติดตั้งเสร็จแล้ว
หรือสังเกตจากบอลลูนสีขาวดำที่เขียนว่าท้ายคิว
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะปล่อยแถวประชาชนในเต็นท์
ตามลำดับไปยังจุดบอลลูนที่เขียนว่า
จุดเข้าคิวฝั่งตรงข้ามศาลฎีกา
ประชาชนจากจังหวัดศรีสะเกษกลุ่มนี้นะคะ
รวมตัวกันจากแต่ละอำเภอกว่า แปดร้อย คน
เดินทางออกจากภูมิลำเนาตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาของค่ำคืนที่ผ่านมา
ด้วยทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือประสบกรณิกรภายในจังหวัด
และวันนี้แม้จะต้องต่อแถวรออีกประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็ยินดี
เพราะเป็นสิ่งที่ชาวศรีสะเกษทุกคนรอคอยค่ะ
ครับในความรู้สึกก็ดีใจมากครับที่ได้มาครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่ได้มากราบพระบรมศพของพระองค์ท่านครับ
คือพ่อของแผ่นดินอีกคนหนึ่งครับที่ เป็นพ่อหลวงของคนไทยทั้งประเทศเลยครับ
มีความภาคภูมิใจมากครับในครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็รอครับรอครับถึงจะเป็นอุปสรรคก็ต้องรอครับ

ดีใจแล้วก็ตื้นตันที่ได้มา
ในในหลวงของเรา
เหมือนกับมาเหมือนกับตัวแทน
ที่อยากมาทุกคนแต่ก็ยังไม่มีโอกาส

เราทุกคนมาใจเดียวกันทุกคน
คือมาอะไรพ่อหลวงค่ะ
รู้จักค่ะเราเต็มใจแล้วก็เราก็จะรอค่ะ
ด้านนายวิกรเพิ่มพวกผู้ช่วยผู้ประสานงาน
กล่าวถึงมาตรการรองรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตร
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ว่า
ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังประชุมหารือ
เพื่อวางแนวทางการทำงานด้านต่าง
โดยเฉพาะการจราจรและการดูแลความปลอดภัย
ส่วนความคืบหน้าในการปรับปรุงบัตรประจำตัวจิตอาสา
ตอนนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ
ตอนนี้ความคืบหน้าก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วเราก็ต้องการรองรับให้ทันกับวันที่สิบสี่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ในส่วนของการเขียนโปรแกรม
หรือว่าการทำเรื่องระบบซอฟต์แวร์ด้านในนะครับ

นะครับก็คาดว่าวันที่สิบสี่ก็จะมีทั้งสองระบบ
นะครับก็คือหนึ่งก็คือเป็นระบบแบบเดิมที่ยังใช้อยู่
การแอบอ้างนะครับการสวมสิทธิ์ได้ดีนะครับเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็เรื่องของตัวรหัสที่เป็นรูปแบบบัตรใหม่
ซึ่งก็จะใช้คู่ขนานเดียวกัน
ซึ่งก็จะปรับปรุงในทั้งระบบของในส่วนของอาสาสมัคร

นะครับ ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแถลงแนวทางการดำเนินงานในช่วงดังกล่าวให้รับทราบต่อไปค่ะ

ยังคงมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าอย่างต่อเนื่อง
โดยเจ้าหน้าที่แจ้งยอดล่าสุดนะคะ
ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน รพีพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจาก